แต่นี่ค่ะควงกันมาร้องเพลง

สำหรับเพลงนี้มีชื่อว่ามีแต่เธอในหัวใจ
สื่อถึงความรักที่มีให้กับน้องมีก้าแล้วก็น้องมีย่าลูกแฝดสุดที่รัก
ซึ่งมากกี้เองเขาก็ออกตัวนะคะว่าเป็นงานที่ไม่ค่อยถนัดค่ะ
ปกติชีก็รับงานแสดงเล่นละคร
แต่นี่ให้มาร้องเพลง ถูกต้องนะคะ ไหวเนาะ
แต่เธอก็บอกว่าตั้งใจทำเต็มที่และโชคดีนะคุณที่มีสามีคอยช่วย
ส่วนวันแม่ที่ใกล้จะมาถึงนี้มากกี้จะรู้สึกเปลี่ยนไปจากเดิมบ้างไหม

คือทำการบ้านอะไรเหรอแค่แค่จำเนื้อร้องให้ได้ก่อนดีกว่า
และที่เหลือก็ตอนแรกก็กล่าวว่าเออเดี๋ยวไปที่อัด
เดี๋ยวก็แบบคงมีแบบว่าคนช่วยอะไรอย่างนี้

มันยากมากเลยคือเหมือนเหมือนเรา

เพราะว่าลูกๆเขาก็ยังไม่ได้พูดอะไรได้เท่าไหร่ งานในวงการมีมาจีบ มีจุบจิบมีจุบจิบ

ตัวแรกก็ทำให้เรารู้แล้วว่าอะโอเคตัวที่สอง
น้องทำได้แค่เท่าไหน
อันไหนที่มันต้องเค้นมากเกินไปเราก็จะบอกว่าไม่ไม่เอา มีผู้ช่วยดีไม่ต้องห่วงนะคะเรื่องการออกทรงออกเสียงอะไรแบบนี้เนี่ยหนุ่มป๊อกเขาถนัด ถูกต้องแล้วงานในวงการบันเทิงเดี๋ยวต้องรอติดตามผลงานของคู่นี้กันนะคะ